ที่ชวนคุยเรื่องนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันมีคดีที่เกิดขึ้นที่บุรีรำค่ะ
ก็คือสามีเนี่ยไปกินเหล้ากับเพื่อนเมียไปตามภรรยาไปตามแต่ไม่เลิกไม่ยอมเลิก
แต่มันมีเหตุนะที่ภรรยาเขาถึงขั้นต้องใช้มีดแทงเข้าไปฟันเข้าไปจนสามีบาดเจ็บสาหัสเนี่ย
เพราะสามีที่เมาไม่รู้เรื่องเนี่ยจะทำร้ายเมียก่อนอาจจะทำร้ายเมียก่อนค่ะ
นี่ฮะก็เลยถูกทางฝ่ายเมียเขาก็แทงเข้าไปนะครับ หลังจากได้รับแจ้งเหตุนะครับ
ทางกู้ภัยก็มาช่วยเหลือนะครับนำตัวส่งโรงพยาบาล อ่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเช่า
ในหมู่บ้านลังกาตำบลชุมเห็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีลำนะครับ
ผู้ที่บาดเจ็บนะครับคือนายสมณัฐแสงนนอายุสี่สิบสองปีนะครับท่านผู้ชมครับ
ถูกแทงเข้าที่หน้าท้องด้านซ้ายถูกฟันที่แก้มด้านซ้าย
คืออาการสาหัสแต่ก็ยังพอรู้สึกตัวนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบุรีรำนะครับส่วนที่หน้าบ้านเช่าในจุดเกิดเหตุ
ก็มีรอยเลือดหยดอยู่ตามพื้นแล้วก็มีขวดเหล้าขาววางอยู่ด้วยนะฮะ
เพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะครับชื่อว่านายนัทศิษย์สะพานลำ
เขาบอกอย่างงี้ครับเมื่อช่วงประมาณบ่ายสอง
ก่อนเกิดเหตุนะนายสมณัฐก็ขี่จักรยานยนต์มากับเพื่อนอีกคนนึง
มาดื่มสุราที่บ้านของป้าสาคอนป้าสาคอนเป็นเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุนะฮะ
ก็ดื่มกันจนเมาจนห้าโมงเย็นจากบ่ายสองมาห้าโมงเย็น
ภรรยาของนายสมณัฐขี่จักรยานยนต์มาตามนะตามให้สามีกลับบ้าน
แต่สามีไม่กลับค่ะนี่ฮะก็เลยมีปากเสียงกันนะครับ
ก่อนที่นายสมณัฐตอนนั้นก็คงจะเมาเต็มที่แล้วล่ะ ไปหยิบกระทะที่ใส่น้ำมันทอดปลาส้ม
ซึ่งยังร้อนอยู่ เอามาสาดใส่ภรรยาครับ อืม
โมโหที่มาตามให้เลิกกินเหล้าภรรยาก็โดนน้ำมันร้อนร้อนเข้าไป
ก็ปวดแสบปวดร้อนก็โมโหวิ่งไปหยิบมีดมา
แล้วฟันเข้าที่ใบหน้าของสามีโดนแก้มซ้ายไปหนึ่งครั้ง
แล้วก็แทงเข้าที่หน้าท้องเข้าที่บริเวณหน้าท้องด้านซ้ายอีกหนึ่งแผล ค่ะ
คือมีดเนี่ยทะลุไปถึงด้านหลังอะมีดยาวเลยอะ
แล้วภรรยาก็ วิ่งหนีไปนะฮะ ซึ่งตอนนั้นนายสมณัฐถูกแทงเข้าไปแล้วนะ
ค่ะ แต่ว่ายังไม่ฟุบนะครับหยิบขวดเหล้าขาววิ่งตามภรรยาครับ
หวังจะเอาคืนนะ สงสัยจะกะไปตีเขาเอาคืน
แต่ว่าวิ่งไปได้ไม่เท่าไหร่ก็เซแล้วก็ฟุบลงที่หน้าบ้านนะครับ
ส่วนตัวภรรยาเนี่ยขี่จักรยานหนีหายไป แล้วเพื่อนเขาก็เลยตามกู้ภัยมาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
กลับบ้านคือเขามาดื่มที่นี่เมียมาตามกลับบ้าน แล้วทะเลาะกันไหม ครับ ทะเลาะกันครับ แล้วเขาใช้อะไรแทง แทงแทงไปกี่ที มีดครับ

ทั้งแทงทั้งฟันเลยครับ ตอนนั้นมีใครเข้าไปห้ามอะไรยังไงไหม ก็ไม่มีครับ
พอดีผมอาบน้ำอยู่ออกมาพอดีก็มาห้าม วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
อ่าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเป็นเป็นบ้านเช่าเป็นห้องห้องหลังหลายหลังนะครับ
อ่าหลังของป้าสาคอนเนี่ยป้าสาคอนเจ้าของห้องไม่อยู่นะฮะ
ก็เจอเพื่อนบ้านบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเขาก็เห็นแต่ตอนที่เห็นเหตุการณ์ไม่มีใครกล้าเข้าไปห้ามปราม
เนื่องจากไม่รู้จักกับสามีภรรยาคู่นี้ด้วยนะครับ
แล้วก็เห็นว่าเป็นเรื่องของสามีภรรยาก็ไม่อยากยุ่งฝ่ายภรรยาเองก็พกมีดมาด้วย
คิดว่าคงจะเคยทะเลาะกันนั่นแหละอันนี้คนที่เขาเห็นเหตุการณ์บอกนะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยคงไม่ถึงขั้นเอามีดมาป้องกันตัว
สำหรับภรรยาที่มาตามสามีอะ ยืนยันว่าป้าสาคอนเจ้าของบ้านไม่ได้รู้เห็นอะไรนะครับ
ก็คือแค่เป็นบ้านที่เขามานั่งดื่มเหล้ากันตอนเกิดเหตุป้าสาคอนพาหลานสองคนวิ่งหลบด้วย
เพราะกลัวถูกลุกหลงส่วนตัวเพื่อนบ้านมองว่าเหตุทะเลาะกันของสามีภรรยาเป็นเรื่องปกติ
แต่กรณีนี้เนี่ยฝ่ายชายดื่มเหล้าเข้าไปจนเมานะ
ก็เลยมีการลงไม้ลงมือเกิดขึ้นซึ่งกรณีนี้เนี่ย
มันถือว่าไม่ปกติเกินเหตุการณ์ทะเลาะปากเสียงธรรมดาแล้ว
คุยกันไม่รู้เรื่องอะทำนองนั้นแหละก็ไปเอาน้ำมันอะ
ที่อยู่ในกระทะน่ะที่ทอดปลาน่ะ เอามาสาดใส่ผู้หญิง
ผู้หญิงก็ทนไม่ได้เนอะเหมือนว่าแกจะเตรียมการอะไรของแกมา
แบบว่าถ้ามึงงี่เง่าใส่กูอะไรประมาณเนี้ยกูก็จะทำมึงแน่นอนเลย
เพราะว่าฟันอุ้ยโทษนะคะฟันหน้าแล้วก็เสียบอยู่ฝั่งเนี้ย
เสียบอยู่ฝั่งนี้ก็ผู้ชายเหมือนได้สติอยู่
เห็นแฟนบอกนะผู้ชายก็จะเอาคืนบอกว่ากูจะเอามึงคืนถือขวดเหล้ามา
แล้วแฟนก็บอกว่าอย่าครับอย่าครับอะไรอย่างเงี้ยนะ
เห็นว่าเลือดมันไหลแฟนก็ล้างออกก็ทีนี้ก็ไปฟุบอยู่ตรงนู้น
ผู้หญิงก็ขับมอไซค์หนีเลย ขับกลับเลยอะคือขับกลับเลย
แต่มือผู้หญิงก็มีเลือดนะมือก็ติดเลือดติดอะไรประมาณเนี้ย
ก็ถามโอ้ทำไมอย่างนี้เนอะอะไรอย่างนี้
แต่ถามว่าเข้าข้างใครก็คือว่ามันเป็นปัญหาจากการกินเหล้าทั้งนั้นแหละ
ใช่ไหมล่ะถ้ามันไม่กินเหล้ามันก็ไม่มีปัญหาหรอก
นี่คุณพี่ท่านนี้พูดถูกเลยปัญหาจากการกินเหล้าทั้งนั้นค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปตามหาภรรยาของนายสมณัฐนะคะ ครับ
ไปที่บ้านในตำบลเสม็ดอำเภอเมืองบุรีรำเธอชื่อว่านางเน็กช่อรำนะคะ
อายุสี่สิบหกเธอเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
สามีไม่ได้แค่ชอบดื่มเหล้านะคะเป็นโรคพิษสุราเรื้อรังค่ะ
ขนาดนั้นเลย ใช่คือถ้าไม่ดื่มอะมือสั่นตัวสั่นหนักสุดคือ
เคยถึงขั้นชักหมดสติ เวลาที่ไม่ได้ดื่มเหล้า โอ้โห อืม
วันเกิดเหตุเพื่อนชวนไปดื่มเหล้าเธอก็เลยยอมให้สามีไป
แต่ช่วงเย็นเธอก็ขี่รถไปตามกลับบ้านแต่พอไปถึงสามีเนี่ยนะ
ดื่มเหล้าขาวหมดไปสี่ขวดแล้วอะเมาไม่เมาคิดดูแล้วกัน ครับ
แล้วเพื่อนที่ดื่มด้วยขอตัวกลับบ้านไปก่อนหน้านี้เธอก็เลยบอกสามีว่ากลับบ้านเถอะ
เกรงใจป้าสาคอนเจ้าของห้องเขาด้วยก็เลยเถียงกันนะคะ
ยอมรับว่าโมโหที่สามีเอาน้ำมันในกระทะมาสาดใส่เธอนะคะ
เธอก็เลยเอามีดมาขู่ภรรยาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะแทงหรอก
แต่ในช่วงที่กำลังยื้อยุดกันอยู่เนี่ยค่ะมือพลาดไปโดนหน้า
แล้วก็แทงเข้าที่ท้องของสามีมือของเธอเองก็ถูกมีดบาดนะคะ
เป็นแผลยาวเย็บไปตั้งหกเข็มตัวภรรยาบอกว่าเสียใจ
แล้วก็น้อยใจสามีตั้งแต่สามีป่วยเป็นโรคพิสุราเรื้อรังเธอ
ก็ออกจากงานเลยนะคะออกจากงานเพื่อมาดูแลสามีค่ะ
อ่าแต่แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย
ต้องมาทำร้ายกันเองแบบนี้ค่ะ เขาก็เลยเข้าไปข้างในบ้าน
เอาน้ำมัน กับตะลิวมาหนึ่งมาสาด ใส่หน้าอก
ก็เลยเจ็บโหก็เลยคว้ามีดจะทำเขาเลย
แต่ก็ยังไม่ทำเขาก็ไม่แย่งมานี่มันก็เลยบาดตัวเอง
ก็เลยไปพลาดเสียบเขาแต่นี่โองานเพราะเขานี่แหละ
แต่โกทำงานอยู่ประกันสังคมเป็นแม่บ้าน
ทีนี้เขาขยันเข้าโรงพยาบาลก็เลยมาออกมาดูเขา
เดี๋ยวก็มาเฝ้าผัวอย่างนี้ก็เลยตัดปัญหาว่าเอองั้นขอก็ได้หาคนใหม่ไปทำเถอะ
ก็เลยได้มาอยู่เฝ้าเขา
เดือนนึงเข้าโรงพยาบาลสองสามครั้งเพราะไอ้โรคชักนี่แหละกินเหล้า
แต่ว่าแม่ของนายสมณัฐบอกกับนักข่าวของเรานะว่า
ลูกชายแม่เป็นคนดีนะครับถ้าไม่ดื่มเหล้านี่เป็นคนดีเลย
ถ้าไม่ดื่มเหล้าใช่ไหม ใช่แต่แต่ไม่เคยหยุดดื่มไง
คุณแม่สำรานตนวีรกุลอายุแปดสิบแล้วอะค่ะ
คุณแม่ของนายสมณัฐนะบอกว่าลูกชายแม่เป็นคนดี
ถ้าไม่ดื่มเหล้าก่อนหน้านี้แม่เองก็พยายามขอให้เลิก
แต่ก็ไม่เป็นผลค่ะปีที่ผ่านมาเนี่ยดื่มหนักมาก
ดื่มจนทำงานไม่ได้ดื่มจนภรรยาต้องลาออกจากงาน
เพื่อมาดูแลมาเลี้ยงดูทุกครั้งที่เมาก็อารวาสโวยวาย
ทำร้ายภรรยาจนเป็นเรื่องปกติอะค่ะแม่บอก
พอกินเหล้าปุ๊บเนี่ยจะเพิ่งมาเสียปีนี้เนี่ยเสียหนักเลย

แกเป็นโรคอะไรคะ
เป็นเพราะเหล้าธรรมดาเขาจะไม่ตีลูกตีเมียนะ

ไอ้หลานตัวน้อยฉันงกงกงกมาย่า

พ่อน่ะเอาน้ำร้อนลวกแม่แล้วแม่ก็เอามีดแทงพ่อ

หนูวิ่งไปอยู่ข้างบ้านหลานก็ตัวนิดเดียวเจ็ดขวบแปดขวบเนอะ
สงสารไม่รู้จะทำยังไง ทำยังไงจะเลิกได้
ก็ไม่ได้กินก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
แม่ก็ต้องพาลูกชายไปบำบัดนะแม่โรคพิสุราเรื้อรังมันบำบัดได้
ใช่ค่ะถ้าปล่อยทิ้งไว้มันอันตรายต่อตัวลูกแม่เองแล้วก็คนที่อยู่รอบข้างด้วยไง
คือถ้าไม่บำบัดเนี่ยมันก็จะมีอาการเหมือนกับขาดเหล้าไม่ได้
มันก็คล้ายกับคนติดยาเสพติดแล้วลงแดงอะไรแบบนี้
แล้วมันก็ต้องดื่มหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นจนไม่เลิกอย่างเงี้ยนะโอ้

ทีนี้คุณสุชาดาก็เลยไปที่โรงพยาบาลบุรีรำนะครับ
ไปดูนายโสมณัฐหน่อยตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะครับ
เราได้รับอนุญาตจากทางคุณหมอทางโรงพยาบาลแล้วก็ทางตัวคนไข้ด้วยนะครับ
นายสมณัฐก็พูดคุยได้นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ถามว่าเออทะเลาะกับเมียในเรื่องอะไร
แล้วรู้ตัวไหมล่ะว่าเอาน้ำมันในกระทะร้อนไปสาดใส่เขา

นายสมณัฐบอกว่า ตอนนั้นน่ะนะตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
รู้แค่ว่าเมียมาตาม แล้วก็ยังไม่อยากกลับ
ส่วนที่เอากระทะเอาน้ำมันในกระทะร้อนเนี่ยสาดใส่ภรรยาเนี่ยบอกว่าไม่รู้ตัวเลย
ที่จำได้เนี่ยคือว่าเขากำลังจะทอดปลาให้เมียกิน

บอกอย่างนี้ คุณสุชาดาก็เลยพี่พี่ฟังดีนะเดี๋ยวหนูเล่าให้ฟัง

พี่จะเอา กระทะที่มีน้ำมันร้อนสาดใส่เมีย
นายสมณัฐนี่แบบนิ่งเลยอึ้งเลยแล้วตกใจ

โอ้โหมันเมาขนาดไหนเนอะจำอะไรไม่ได้เลยเนอะ
แล้วก็บอกคุณสุชาดาว่าเออสงสัยพี่เมาอะ
ต่อไปพี่จะเลิกแล้วพี่พี่ก็เนี่ยพี่ก็ถูกแทงพี่ก็เจ็บ

มันเมาตอนนี้ก็สู้ ใช่ครับ ไม่โกรธครับ บนผมก็ผิดยังไงล่ะ ดื่มเยอะด้วยใช่ไหมคะ โกรธเมียไหมคะ อืมเกิดเรื่องอย่างนี้รู้สึกยังไงบ้างแล้วจะเลิกไหมเหล้า ก็คงจะเลิกกัน เพราะโอ้เข็ดแล้วปวดมากเลยทรมาน
สมณัฐสัญญากับคุณสุชาดาแล้วนะ

สัญญา ออกหน้าจอไทยรัฐทีวีเลยนะว่าจะเลิกเหล้าอะ สัญญา
ส่วนเรื่องทางคดีความเนี่ยตำรวจบอกว่ามันเป็นเหตุระหว่างสามีภรรยา
เหตุในครอบครัวเอาล่ะทำร้ายกันเนี่ยแหละถึงขั้นเจ็บเนี่ย
แต่เมื่อไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งติดใจเอาความแจ้งความกัน
ก็ถือว่าก็ไม่ได้มีคดีอะไรเกิดขึ้นนะครับ